ความรักครั้งไหนความรักครั้งนั้นความรักของฉัน ที่ผ่านมา
ก็ใช้ไปวันวัน แต่ว่าครั้งนี้เกิดมาครั้งนี้
ความรักเธอนั้น ที่ให้มา มันดีมากมายก็เธอ
นั่นคือคนที่ใช่และพอดี จากนี้ชีวิตฉันเปลี่ยนให้เธอ
รักของเราจะบิน รักของเราจะอิน รักของเราจะฟินนะเละสุดๆไป
จะเทไปสุดตัวสุดใจ

รักของเราจะบิน
รักของเราจะอิน

อะไรสดใส
และฉันจะกอดเธอเอาไว้
ด้วยความรักภักดีด้วยใจ
แต่ว่าครั้งนี้เกินมาครั้งนี้ความรักเธอนั้น ที่ให้มา
มันดีอย่างมากมายก็ตา
นั่นคือคนที่ใช่และพอดี จากนี้ชีวิตฉันเปลี่ยนทา
รักของเราจะบิน รักของเราจะอิน
รักของเราจะ finale สุดๆไป
รักของเราจะบิน รักของเราจะอิน
รักของเราจะฟินนาเล่สดใส
และฉันจะกอดเธอเอาไว้
ด้วยความรักภักดีด้วยใจ
และรักของเราจะก้าวผ่าน
และเป็นตำนานแห่งศรัทธา
รักของเราจะบิน รักของเราจะอิน
รักของเราจะฟินนะเลยสุดๆไป